ไหม้ต่อหน่อยค่ะคุณผู้ชมคือไฟไหม้แค่ห่วงเวลาสั้นเนี่ยไม่กี่สิบนาที
แต่มันวอดไปหมดเลยจริงนะบ้านสามหลังยุ้งข้าวอีกสามหลัง
ดูภาพไฟที่มันโหมลุกหน่อยค่ะ
คุณผู้ชม ได้ยินอะไรบ้างเอาภาพที่เห็นด้วยตานั่นแหละ
เห็นถึงแบบควันไฟสีดำเห็นเปลวไฟสีส้มแดงแบบนี้
แล้วเสียงที่คุณผู้ชมได้ยินเสียงมันเหมือนกับมันมีการปะทุ
มันมีการระเบิดอยู่ข้างในแล้วเสียงร้องไห้เมื่อตอนต้นคลิป

ใช่ค่ะแล้วที่บอกว่าเสียงร้องไห้เพราะอะไรอะ
เจ้าของเขาไม่คิดว่าสภาพบ้านเขาจะเป็นแบบนี้
บอกเลยนะไม่ทัน ดับไม่ทันถ้าไฟแรงขนาดนี้ไม่ทัน ใช่
แล้วพี่เบิร์ตดูคือตรงนั้นน่ะมันเป็นเหมือนกับบ้านไม้อะ
อากาศมันก็แห้งด้วยช่วงแบบหนาวเย็นแบบนี้
ไฟมันก็เลยลามเร็วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเห็นไหม
เขาเขียนว่าไฟไหม้บ้านสามหลังยุ้งข้าวอีกสาม
แล้วก็บอกว่าพื้นที่ที่สว่างแดนดินนะคะคุณผู้ชม
ที่สกลนครไหม้อยู่ยี่สิบนาที
สรุปแล้วทั้งหมดที่เสียหายไปหกหลังนะทั้งบ้านทั้งยุ้งฉางเนี่ยนะคะ
โอ้โห เจ้าของบ้านนี่เข่าอ่อนร้องห่มร้องไห้
เงินที่สะสมมาทั้งชีวิตด้วยน้ำพักน้ำแรง
ข้าวของทรัพย์สินต่างที่อยู่ในบ้านหลังนี้
โดนไหม้หมดนะคะเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้น

โอ้เหลือแต่โครงแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
มันลามเร็วมากจริงพี่เบิร์ตขนาดรถดับเพลิงมา

เพราะอะไรอะมันเป็นบ้านไม้ด้วยอะครับ
มันติดไฟเร็วแล้วมันก็ลามง่าย

ที่สว่างแดนดินของสกลนคร
บ้านเลขที่ ยี่สิบหก บ้านเลขที่ ยี่สิบแปด บ้านเลขที่สาม
อยู่ติดกันตรงนั้นโดนไหม้หมด
แล้วหลังจากเกิดเหตุนะทางด้านในอำเภอสว่างแดนดินนะคะ
ว่าที่ร้อยตรีรวยรุ่งใครบุตรเนี่ยนะคะ
ก็ลงพื้นที่ประสานอันนี้ต้องประสานกับอบตคำสะอาดนะ

นี่คือไหม้ช่วงเย็นแต่คืนนั้นจะเป็นคืนที่เขาไม่มีที่นอน
จะไปซุกหัวนอนที่ไหนเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเร็วมาก
นี่ค่ะนายอำเภอก็เลยต้องอยู่ให้กำลังใจ
แล้วก็หาที่พักให้ประเมินมูลค่าความเสียหายเบื้องต้น
บ้านสามหลังยุ้งข้าวอีกสาม
รวมแล้วไม่น่าจะต่ำกว่าห้าล้านนะคุณผู้ชม

ข้าวของเครื่องใช้ทรัพย์สินอีกนะ